กับความเดือดแทบลืมหายใจ

ฟาดแข้งกับสโมสรการท่าเรือ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
งานนี้ไม่มีใครยอมใคร